หนุ่มนะคะจากซีรีส์วายอย่างบังเอิญรักภาคสองกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการกลับมาที่เรียกเสียงกรี๊ดได้แบบสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะคะ

ซีรีส์จะฉายจริงวันที่สองกันยายนนี้
แน่นอนค่ะงานนี้มีคู่จิ้นอย่างมีนธีรวิทย์แปลนรัฐวิทย์
จัดเต็มความฟินระดับคูณร้อยกันเลยทีเดียว
เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นลั่นฮอกันเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่โชว์เสร็จหนุ่มมีนก็มาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ถึงการเซ็นสัญญาเป็นพระเอกใหม่กับวิกพระรามสี่ถึงสามปี
โดยมีงานป้อนแบบปุ๊บปั๊บแต่ก็ไม่กลัวใครหมั่นไส้นะคะ
เขาบอกว่าขอตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
ส่วนละครแนวซีรีส์สายวายอะไรแบบนี้นะคะ
มีนตัดใจบอกว่าไม่ขอรับแล้ว
จะยอมปิดฉากความจิ้นกับแปลนรัฐวิทย์เพียงคนเดียวเท่านั้นจ้า พอเราอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งเราก็อยากหาความท้าทายอะไรใหม่ๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราลองทำมาหลายอย่างแล้วแต่ว่างานละครอะพี่แจ๊คเรายังไม่เคย
แล้วก็พอดีประจวบเหมาะกับจังหวะที่ช่องสามยื่นโอกาสให้ผู้ใหญ่ช่องสามยื่นโอกาสให้พอดีครับผมแล้วก็พูดคุยกับทางผู้จัดการทางที่บ้านทางใดๆแล้วก็โอเคทุกคนก็โอเคกับ contract ที่ได้มาก็เลย ตัดสินใจเซ็นน่าจะโชคดีพอดีฮะที่เข้ามาถูกช่วงถูกจังหวะพอดี
ที่มีหลายคนที่เคยอยู่กันมาแล้ว
เรียกผมว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ของช่องดีกว่า
ขอถ่อมตัวหน่อยแต่ว่าบทบาทต่างก็แล้วแต่ผู้จัด
ถ้าอย่างที่ตกลงกันไว้ก็ต่างที่พูดคุยกันไว้ก็น่าจะ
ซีซั่นสองก็น่าจะปิดตำนานตินแคนด้วย
แล้วก็ด้วยความตั้งเป้าของเราเองแหละ
ว่าเราก็อยากจะปิดตำนานกับคู่ของเราแค่คนเดียวด้วย

แฟนคลับซีรีส์วายคงจะชื่นใจนะคะ

จะเป็นการปิดฉากคู่จิ้นสุดฮอตของเรา

โปรเจกต์สุดท้ายที่ไม่เจอมีนแล้วผมว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้
ด้วยความที่เราอยู่กันมาห้าปีแล้ว

แล้วก็ถามว่าสนิทมากไหมสนิทมาก
มากที่พอที่จะแบบเล่าทุกเรื่องให้กันฟังได้

อย่างน้อยก็ต้องมีสตอรี่ที่แบบนัดเจอกันอยู่แล้ว
จากที่รู้มามีนก็บอกว่างานก็ยังเปิดกว้างที่ในการรับอยู่ครับ
อืมก็ต้อง รอติดตามผล งานของทั้งสองหนุ่มกันต่อไปนะคะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเนี่ยรุ่งแน่นอนทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะไม่รู้จะเลือกใครดีอยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ